ช่วงนี้เราทำอะไรกันอยู่ เรียกน้ำย่อย

แต่ก่อนที่จะไปเรียกน้ำย่อยกัน

ช่วงนี้ครับไปดูเรื่องราวของของโบราณกันหน่อยที่จังหวัด เชียงใหม่ อ่า

ใบขับขี่เกวียนหาดูยากมาก

โอ้โหเป็นอายุเนี่ยหลายสิบปีเลยทีเดียว

เกือบถึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ

แต่ขับขี่เกวียนก็ต้องมีใบอนุญาต
และแน่นอนสมัยก่อนก็น่าจะมีด่าน
ด่านเกวียนไงคะคุณ เป็นที่มาของความ

เอ้าเรื่องนี้ครับพระครูโกวิทธรรม โสพล
เจ้าอาวาสวัดร้องเมงอำเภอสันทราย

หลังจากเก็บสะสมของเก่าที่ประชาชนนั้นบริจาคมาให้กว่า

ปัจจุบันเขาบอกว่ามีเพียบมากกว่า หกพัน ชิ้นครับ

นี่แหละโอ้โหใช้อักษรเขียนเนี่ยก็ไม่เหมือนในปัจจุบันนะ

ตอนนั้นเขาขายฉบับใบละหนึ่งบาทเท่านั้น
บางใบเนี่ยเขาบอกว่าไม่สมบูรณ์แล้วด้วย

ถ้าหากลบกลบกับปีปัจจุบันก็ประมาณ เจ็ดสิบสาม ปี กี่ปีแล้วคะ

เท่าอายุคุณเลยเนอะ
ไปดูก่อนไม่เกี่ยวอะไรกับผม

แล้วที่เห็นอยู่นี่คือรองเท้าโบราณในยุคนั้น

เป็นของที่ประชาชนเขาเอามาบริจาคเอาไว้ให้

เป็นการให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา

จากนี้ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ

เขาออกมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ

แล้วก็มีคุณค่าทางความรู้

เขาบอกว่ายังมีประชาชนติดต่อขอบริจาคอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้ต้องสร้างอาคารเก็บถึงสามหลัง

ทั้งของใช้ในครัวเรือนของใช้ในบ้าน

แล้วก็อีกหลายอย่างหลายชนิดที่เป็นของโบราณทั้งนั้นเลยแหละครับ
นี่ที่เห็นอยู่นี่น้องใบตองพอนึกออกไหมมันคืออะไรบ้างเนี่ย
ไม่ออกเลยค่ะเกิดไม่ทันจริง

และนี่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลในยุคนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ

แต่ในปัจจุบันเนี่ยแปดสิบบาทแล้ว

เออก็ผ่านมาเกือบแปดสิบปีก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ
สำหรับเรื่องราวของของมีค่าคุณค่าทางจิตใจ
ที่ไม่สามารถใช้เงินหาซื้อได้แล้วในปัจจุบันนี้

เขาบอกว่าค้นพบสุดสาครตัวเป็น

ถูกต้องยุคนี้นะคะแต่จริงแล้วไม่ใช่ขี่ม้านินมังกร

ถูกต้องแต่และที่สำคัญขี่ม้าไปโรงเรียนด้วยค่ะเด็กคนนี้
เดี๋ยวไปดูค่ะติดตามกันได้จากรายงานนี้เลยค่ะ
เห็นเด็กชายขี่ม้ามาไกลคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจ
นึกว่าสุสาครหลุดออกมาจากวรรณคดีนะคะ
เพราะนี่คือน้องจิ๊บหรือเด็กชายกิติกรวิมลวัย สิบสาม ปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง
กำลังขี่เจ้าฟลุ๊กม้าเพศผู้แสนรู้วัยเจ็ดปี
ไปโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลบบุรีค่ะ
จุดเริ่มต้นความผูกพันของน้องจิ๊บกับเจ้าฟลุ๊ก
เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนที่สวนสัตว์ลบบุรี
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่นำม้าไปบริการลากรถให้นักท่องเที่ยวในสวนสัตว์
แต่แค่แรกเจอเจ้าฟลุกน้องจิ๊บก็โดนใจ
อาสาเข้าไปดูแลเจ้าฟลุก ทั้งเก็บอุจจาระให้อาหารทำหน้าที่ได้อย่างดี
เจ้าของเชื่อใจและไว้ใจให้ไปอาศัยด้วยที่ฟาร์ม
ก่อนมอบภารกิจดูแลเจ้าฟลุกให้กับน้องจิ๊บด้วยความเต็มใจแบบไร้เงื่อนไข
ความผูกพันนับวันยิ่งทวีคูณ
ฟลุ๊กเป็นม้าที่น้องจิ๊บรักสุดในบรรดาม้าตัวอื่น
ไม่ว่าจะไปไหนน้องจิ๊บและเจ้าฟลุกก็จะไปด้วยกันเสมือนเงาตามตัว
แม้แต่การกินทั้งคู่ยังกินด้วยกันเลยค่ะ
เป็นภาพประทับใจให้กับผู้พบเห็น

ม้าตัวนี้ก็คือพาผมไปไหนก็พาไปครับ

กินข้าวกินจานเดียวกันน้ำมากินแก้วเดียวกัน
จิ๊บบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงการเก็บหอมรอมริบ

เพราะเจ้าของยินดีจะขายให้ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท
การเก็บเงินซื้อม้ามาเป็นเพื่อนคู่ใจ

ส่วนใครที่อยากจะช่วยสานฝันเด็กน้อยให้เป็นจริง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

แล้วก็ความน่ารักแบบนี้ไปโดนใจเหล่าบรรดาผู้ใหญ่ใจดี

เจ้าม้าตัวนี้เนี่ยปัจจุบันตอนนี้เป็นของน้องเขา
เรียบร้อยแล้วโดยชอบทำ
ส่วนช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของเห็ดเพาะกันบ้างเขาบอกว่าในช่วงหน้าฝนแบบนี้
ขายดิบขายดี ครับ โอ้อร่อยด้วยที่สำคัญ
ชอบมากเลยอะ ใครก็ชอบผมก็ชอบ มันกรุบกรอบ
ไปวางขายจำนวนมากนะครับประชาชนก็ไปจับจ่ายซื้อของ
ว่างก็แวะเวียนไปซื้อเห็ดที่สดใหม่
ชาวบ้านเนี่ยไปตามเก็บตามป่าตามเขาหลังจากที่ฝนเริ่มตกลงมาครับ
ขายลิตรตวงใหญ่เนี่ยราคาสามร้อยบาทส่วนลิตรตวงเล็กหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แบบนี้
ประมาณนั้นแหละซึ่งช่วงเห็ดออกมาใหม่เนี่ยก็ทำให้ราคามันแพง

เนื่องจากมีเนื้อกรุบกรอบมีรสหวานเล็กน้อย
บอกนิดนึงเมนูที่มักจะไปทำก็คือแกงเลี้ยง
โอ้โหหิวเลยแหละ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะครับหลังจากเข้าสู่ช่วงฤดูฝน
ก็จะมีออกมาเยอะแล้วจะออกมาเพียงแค่ปีละครั้งนะครับ
จากนี้เห็ดถอบยังชอบขึ้นตามพื้นดินที่อยู่ใต้โคนไม้
ที่ถูกเผาเช่นไม้เต็ง และไม้พยอมครับ ไปหาเก็บกันได้ไปลองดูนะครับ อ๋ อ ค่ะ
แต่ว่าช่วงที่เห็ดออกมาใหม่ราคาจะแพงกว่าปกติ
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าก็พอใจกับราคาแบบนี้
เพราะว่าออกมาแบบนี้มันก็แพงอย่างที่เห็น
หายากด้วยออกเฉพาะหน้าฝนด้วย
ส่วนอีกที่หนึ่งครับที่จังหวัดพิศนุโลกก็เริ่มหาของป่าไปวางขายกันแล้วนะครับ

เห็ดถอบอาหารป่ายอดนิยมในช่วงฤดูนี้นะครับ

ราคาที่นั่นนะครับจำหน่ายเห็ดถอบเนี่ยเขาบอกว่าแพงเหมือนกัน

ยังไม่ได้ล้างเนี่ยกิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาทครับ
ส่วนที่ล้างแล้วก็ต้มแล้วราคากิโลกรัมละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ช่วงที่เห็ดออกมาใหม่หรือว่าช่วงต้นฤดูเนี่ย
ก็จะมีราคาแพงอย่างที่บอกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
และที่ตลาดสดชุมชนบ้าน
ห้วยเดืออำเภอเมืองหนองบัวลำพู

เห็ดเพาะที่วางขายในตลาดครับที่นั่น
ราคากิโลกรัมละห้าร้อยบาทถูกลงมาหน่อย
แต่ก็ถือว่าเป็นของใหม่นะแล้วก็สดด้วยล่ะ
ซึ่งนางสนั่นขาวแก้วอายุสี่สิบห้าปีแม่ค้า
เขาบอกว่าเห็ดเพาะเป็นที่ต้องการของตลาด
แล้วก็เพิ่งจะมีการวางขายประมาณ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา
เห็ดที่นี่นะจะออกหลังจากที่มีฝนตก

อีกไม่เกินสัปดาห์ชาวบ้านก็จะเริ่มออกเก็บเห็ดไปขาย
สร้างรายได้เป็นอย่างดีแล้วครับในช่วงนี้
ช่วงนี้อาจจะแรงมากด้วยในปีนี้นะคะ
ก็เลยหายากราคาก็เลยค่อนข้างสูงนิดนึง
รออีกสักระยะหนึ่งน่าจะราคาลงมานิดหน่อย
แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเหล่าบรรดาชาวบ้านที่ไปเก็บเห็ดขายนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมที่สำคัญครับ
และต่อไปนี้เราจะมาถึงช่วงของของกิน
เมนูชามยักษ์นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการ
รับประทานก๋วยเตี๋ยววันนี้มีมาฝากอย่างจุใจกันเลยค่ะ

ยังไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดผัก
ยังยังนี่คือก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่ร้านกินเตี๋ยวกัน
ติดถนนมิตรภาพขอนแก่นอุดรธานีบ้านโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
นางสาวสวรรคภูรณีเจ้าของร้านบอกว่า
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาสามปีแล้ว
มีทั้งหมูและเนื้อในราคาธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ บาท
และจะมีแบบถ้วยขนาดกลาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
และพิเศษสุดกับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
เพิ่งจะคิดเมนูมาได้สามเดือนเท่านั้น
ชามยักษ์สั่งจากโรงงานที่ลำปางในราคาใบละแปดร้อยห้าสิบบาทเลยนะ
ส่วนวัตถุดิบสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ก็พิเศษ
โดยใช้เนื้อโคขุนโพนยางคำ
สันคอหมูชาบูสไลด์ ลูกชิ้นกว่าเจ็ดสิบลูก เจ็ดสิบลูก
ขายในราคาชามละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ

นี่ยักษ์มากจริงลูกชิ้นเจ็ดสิบลูกค่ะคุณตายแล้ว

บอกว่าทำเป็นแบบเกาเหลาก็คือจะแยกเส้น
แล้วก็มันคุ้มสุดก็คือเติมเส้นแบบบุฟเฟ่ได้ตลอด
น้ำซุปเติมให้จนกว่าจะอิ่ม
โอ้โหต้องทานกี่คนเนี่ยถึงจะหมด

แต่เคยมีลูกค้ารับประทานคนเดียวหมดนะ

แต่ว่าถ้าปกติจะรับประทานได้ประมาณ หกถึงสิบสอง คนเลยนะคะ

แล้วก็มียอดขายชามใหญ่เฉลี่ยวันละสามสิบชามเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้มีชามยักษ์เพียงแค่สิบใบ
ก็คือถ้าสั่งก็ต้องคอยล้างไว้บริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเลย
ใครจะลองทำดูบ้างเจ้าของร้านก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ

สำหรับชามยักษ์แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง

นักชิมเนี่ยเขาบอกว่าแห่ไปพิสูจน์รับประทานก๋วยเตี๋ยวโคตรพิเศษ

มันเป็นชื่อเมนูเลย
ราคาเขาบอกว่าเก้าสิบเก้าบาทและก๋วยเตี๋ยวพิเศษโคตรยักษ์
ราคาชาม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับที่ร้านวันวันก๋วยเตี๋ยวเรือ
ริมถนนสามโก้ศรีประจันทร์อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองครับ ค่ะ
ลูกค้าที่มารับประทานเนี่ยพอสั่งก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ต่างถ่ายรูปโพสต์ลงในโลกออนไลน์กันอย่างสนุกสนาน

ทุกคนจะต้องแชะแล้วก็แชร์แล้วค่อยชิมค่ะ
โดยนายตะวันและนางสแก่วันแก้วปลาด
สองสามีภรรยาครับเจ้าของร้านวันก๋วยเตี๋ยวเรือกล่าวว่า
ก๋วยเตี๋ยวโคตรพิเศษและก๋วยเตี๋ยวพิเศษโคตรยักษ์เนี่ยนะนะ
บอกว่าช่วงนี้กระแสการขายก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่แบบนี้เนี่ย
ได้รับคำชมว่าอร่อยปริมาณคุ้มค่าคุ้มราคา
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยแห่ชิมจำนวนมากนะครับ
โดยเฉพาะในวันหยุดขายดีสุดโอ้โห

โอ้โหใหญ่มากคุณกากหมูใหญ่มากจริง
ชอบตรงที่กากหมูเยอะเนี่ยผมว่าใครที่รักสุขภาพ
แต่มาเจอกากหมูแบบนี้ก็อดใจอดใจลำบากนะ

จากนั้นครับพวกเขาเนี่ยก็สั่งคิดขึ้นมาเกี่ยวกับเมนูเนี่ย
เพิ่มมาอีกนะครับเป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวพิเศษโคตรยักษ
ราคาชามละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีขนาดชามกว้าง ห้าสิบเซนติเมตร
ลึกสิบห้าเซนติเมตรเพื่อรองรับลูกค้าที่มารับประทานโดยลวกเส้นหนึ่งกิโลกรัม
เนื้อหมูหมัก หนึ่ง กิโลกรัม ตับ สอง ขีด ลูกชิ้น สี่สิบ ลูก

เทกันเข้าไป จมลงไปเลย หากลูกตาย แล้ว
ท่านใดนะครับสามารถรับประทานหมดในเวลาหนึ่งชั่วโมงเพียงคนเดียว
ทางร้านเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษแถมเงินให้หนึ่งพันไปเลย
พร้อมเสื้อและให้รับประทานฟรีอีกด้วยนะครับ
ใครไม่เชื่อว่าทำได้ไปลองดู
ทานคนเดียวนะกินให้หมดนะ

ถ้าทานไม่หมดง่ายค่ะห่อมาฝากเรานะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวสนุกกันต่อค่ะ